มีร้านเป็นร้านซักผ้าค่ะ

ที่เป็นอาคารพาณิชย์ติดติดกันเนี่ยนะคะ

ทำให้อาคารพาณิชย์ได้รับความเสียหายลองนับดูแล้วเนี่ยเจ็ดคูหาเลยนะคะ
แล้วก็สภาพเสี่ยงที่จะแบบถล่มลงมาได้ทุกเมื่อ
วันนี้วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยก็เลยไปตรวจสอบนะคะ
ภายในคือเสียหายหนักเลยค่ะแล้วก็ต้องตรวจสอบด้วยว่า
ที่ไปเปิดร้านเป็นลักษณะของการรับซักผ้าซักผ้าหยอดเหรียญเนี่ย
มีการขออนุญาตมีใบอนุญาตประกอบกิจการอย่างถูกต้องหรือเปล่า
ดูภาพความเสียหายสิคะคุณผู้ชมเนี่ย
ซักผ้าหยอดเหรียญครบวงจรชื่อร้านสะดวกซัก
ในซอยอินธรรมระสามสิบหกค่ะเกิดแก๊สระเบิดตีสองที่ผ่านมา
ตึกแถวเนี่ยสามชั้นนะคะแล้วก็ติดติดติดกันเนี่ย
หลายคูหาได้รับความเสียหายอย่างที่เห็นในภาพ
พอตรวจสอบบริเวณใกล้ๆนะคะเครื่องอบผ้ามีถังแก๊สขนาดสี่สิบหกกิโลกรัมอยู่หกถัง
มีการต่อวาวใช้งานสี่ถังไม่ได้ต่ออีกสองถังเนี่ย
แต่ว่าทั้งหมดยังอยู่ในสภาพปกตินะคะพวกถังแก๊สต่างเหล่านี้
แล้วก็ร้านขายอะไหล่รถยนต์ร้านอาหารร้านเสริมสวยที่อยู่ติดติดกันนะคะก็เสียหายด้วย
ผนังพังกระจกหน้าต่างประตูแตกระจายเต็มไปหมดนะคะ
รถยนต์รถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ฝั่งตรงกันข้ามก็ได้รับความเสียหายไปด้วยนะคะ
เจ้าของร้านเสริมสวยที่อยู่ใกล้กับร้านซักผ้าเนี่ยค่ะ
ชื่อว่านางธนพรคำรัฐอายุสี่สิบเจ็ดปีเล่าให้ฟังว่าช่วงตีสองได้ยินเสียงโอ้โหยังกับเสียงระเบิด
เสียงดังมากนะคะตอนแรกนึกว่าเป็นวัยรุ่นคู่อริไล่ตีกันก็เลยไม่ลงมาดู
แล้วพี่ชายก็วิ่งมาบอกว่ามีเหตุระเบิดเกิดขึ้นก็เลยลงไปดูเห็นสภาพแล้วโอ้โห
ตกใจมากทำอะไรไม่ถูกแรงระเบิดจากร้านซักผ้าเนี่ยทำให้ผนังร้านที่อยู่ติดติดกันเนี่ย

แต่ว่าร้านร้านส้มตำเนี่ยเขามาเรียกเขามาเคาะประตูเรียกพี่
พอเคาะประตูเรียกไอ้คาราโอเกะเนี่ยว่ากลิ่นแก๊สเขาได้กลิ่นแก๊สมากเลย
คือเขาเรียกให้ตื่นให้ตื่นกันอะไรอย่างงี้นะ แต่เราไม่ได้ยินเพราะเราอยู่ชั้นสอง
แต่กลิ่นแก๊สมันแรงมากพอเขาข้ามไปไม่สักพักแค่นั้นแหละเขาบอกว่าเกิดระเบิด
แต่นี่เราไม่คิดเลยว่าเขาเพิ่งจะเปิดแค่ไม่สี่ห้าวันเองเขายังไม่ได้เปิดนานนะ
เราก็ไม่รู้ว่าเขาใช้ระบบแก๊สด้วยไงเราคิดว่าเขาใช้ไฟฟ้า
เราไม่ถึงถึงไม่นึกเลยว่าเป็นระเบิดตรงจุดนี้เราคิดว่าเป็นระเบิดจุดอื่น

ส่วนทางด้านของนายวิพัฒน์เพ็ญศรีอายุหกสิบสองปีนะคะ
บอกว่าตอนที่ทุกคนในบ้านกำลังนอนหลับกันอยู่ได้ยินเสียงดังมาก
ก็ไม่รู้ว่าเสียงอะไรคิดว่าเสียงรถชนแต่ว่ามันสั่นไปหมดนะคะ
อยู่ในบ้านอยู่ในห้องนอนเนี่ยมันสั่นไปหมดเลย
รีบลงมาดูข้าวของในบ้านกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลยนะคะ
แล้วก็ได้กลิ่นกลิ่นแก๊สคลุ้งไปทั่วค่ะ
หลอดไฟอะร่วงลงมาเลยอะ หลอดหลอดวงเดือนน่ะร่วงลงมา
เพราะเขาเปิดบริการตักฟรีห้าวันเนี่ย
พอดีเขาเมื่อวานวันที่สี่วันนี้
วันที่ห้าก็นั่นเหมือนกับว่า เครื่องมันไม่ได้หยุดอะ
เพราะเวลาอบผ้านี่มันต้องใช้ทั้งแก๊สทั้งไฟ
อย่างที่คุณลุงบอกแล้วฮะไม่ใช่แค่ร้านซักรีดนะนะ
เป็นซักอบแห้งเครื่องอบมันต้องใช้แก๊สนะครับ
นายอาริสสีทองภูมิในการเขตดินแดงได้ออกประกาศ
ห้ามเข้าใช้อาคารพาณิชย์เจ็ดคูหาในพื้นที่
ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุแก๊สระเบิดนะครับ
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยไปตรวจสอบโครงสร้างด้วย
ส่วนบ้านที่อยู่ด้านหลังอาคารตอนนี้ยังสามารถอาศัยอยู่ในบ้านได้นะครับ
เพราะว่าโครงสร้างไม่ได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับ
ขณะที่นายสมัติชมพูพันธ์หัวหน้ากลุ่มควบคุมอาคารหนึ่ง
กองควบคุมอาคารสำนักการโยธา บอกว่าอาคารนี้สร้างมากว่า ห้าสิบ ปีแล้ว
จากการตรวจสอบพบว่าเสาภายในอาคารหลายต้นแตกหัก
รวมทั้งคานก็แอ่นแตกร้าวจากโครงสร้างหลักที่ได้รับความเสียหาย
ซึ่งก็มีความเสี่ยงที่อาคารจะถล่มลงมาได้ ขณะที่นายธเนศวีรศิรินายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับได้นำที
งานผู้เชี่ยวชาญลงพื้นที่ไปตรวจสอบ พบว่าแรงระเบิดดันออกทุกทิศทาง
ทำให้เสาภายในอาคารเสียหายอย่างหนัก
เรื่องต้นต้องทำเสาเหล็กค้ำยันเพื่อรับน้ำหนักอาคารเอาไว้
แล้วก็แนะนำไม่ให้เดินใต้ชายคาร้านที่เกิดเหตุเลยนะครับ
เพราะว่าอาจจะมีวัสดุตกหล่นมาทำให้ได้รับบาดเจ็บได้
ส่วนสาเหตุจะเกิดจากแก๊สรั่วหรือไม่

เสาชั้นล่างสองตัวขาดเลยตรงกลาง

ทิศทางของการที่มันโก่งของเสาและผนังมันสอดคล้อง
ว่าแรงแรงของการระเบิดเนี่ยมันดันไปทุกทิศทุกทาง

ก็เท่าที่เห็นเป็นสภาพนี้ครับ
แต่ขอให้ค้ำยันแล้วก็เข้าไปตรวจ

บริเวณใกล้เคียงเราเดินก็ยืนอยู่ฝั่งตรงข้าม

เพราะว่าเศษวัสดุมีโอกาสตกหล่น

เท่าที่ท่านอาจารย์ศิริวัตรพูดถึงเนี่ย

กันรอบนอกไม่ให้เศษวัสดุมันปลิว

แต่เรื่องที่เราทำค้ำยันแล้วจะล้มลงไปเนี่ยไม่แล้ว
เพราะตอนนี้เขาสร้างความสมดุลด้วยตัวเขาเองอยู่
ก็ต้องมีการตรวจสอบเจ้าของร้าน

ว่าเขาเปิดบริการในลักษณะไหนยังไง

พอตรวจสอบแล้วเนี่ยไม่มีใบอนุญาตค่ะ

ข้อหาไม่ได้รับอนุญาตในการประกอบกิจการ
ตามพระราชบัญญัติกระทรวงสาธารณสุข

หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ
ทีนี้ค่ะมันมีหลายร้าน

รับซักผ้าแบบนี้คือเขาก็ไม่ได้มีแค่เครื่องซักผ้า

ลักษณะบางทีเครื่องอบผ้าเขาก็ต่อแก๊สไง

มันก็มีหลายที่นะที่เขาเปิดโดยไม่ได้ขออนุญาต

ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำซ้อนอีกนะคะ

เก้าคนตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วค่ะ

เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญเนี่ยผมว่าไม่เท่าไหร่หรอก

แค่น้ำกับผงซักฟอกใช้ไฟฟ้า

ใช่มันต่อแก๊สต่ออะไรด้วย
เนี่ยเราปั่นแล้วแก๊สอะไรพวกนี้

ประกอบกิจการลักษณะแบบนี้คือต้องขออนุญาตด้วยนะคะ